แหล่งท่องเที่ยวร้านจิบกาแฟเก๋ๆสวยๆเนี่ยเราก็มีมาแนะนำคุณผู้ชมให้บันเทิงด้วยเหมือนกันนะ
ไปดูร้านนี้ดีกว่าต้องถูกใจสายกาแฟอย่างแน่นอนค่ะ
นี่ค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านกาแฟโรงเตาปานาเละนะคะ
ต้องบอกว่าร้านนี้ไม่เหมือนใครเพราะว่าเขาได้โครงสร้างของโรงเตาเนี่ย
จำลองเอาไว้ที่ร้านแห่งนี้และอีกหนึ่งอย่างก็คือวิธีการชงเป็นแบบโบราณ
นอกจากนั้นแล้วคุณผู้ชมเนี่ยนะคะนอกจากการชงแล้วเนี่ย
เขายังใช้กาแฟพันโรบัสต้าคัดพิเศษจากภาคใต้
เอามาคั่วหอมแล้วก็ชงสดให้ลูกค้าได้ลิ้มลองกันเลย
บอกเลยว่ารสชาตินี่กลมกล่อมอร่อยมากเลยนะของดีของดี
คือคัดมาเป็นอย่างดีนะคะเป็นการชักแบบชาชักปานาเละอะเออเขาก็คัดชามาด้วยมีกาแฟด้วยอะ
ครบเลยรวมไปถึงผลไม้และเครื่องดื่มเมนูเกี่ยวกับผลไม้ราคาเริ่มต้นแก้วละ สามสิบถึงหกสิบ บาทเท่านั้นเอง
แต่ถ้าใครอยากกินของขาวก็มีนะมีหลากหลายเมนูเลยเป็นพวกเมนูภูมิภาคต่าง
เหนือกลางอีสานใต้มีหมดแต่ถ้าไปเมนูภาคใต้นะต้องแนะนำเลยค่ะว่า
ไปทานข้าวยำปัตตานี ข้าวยำปักใต้บางทีเขาก็เรียกแบบนั้นนะ ผมชอบข้าวยำ
เมนูนี้เขาจะหุงด้วยน้ำดอกอัญชัน ซึ่งเป็นอาหารที่เรียกว่าขึ้นชื่อมากเลย โอ้โห
จัดออกมาสวยงามจริงเสิร์ฟกับน้ำบูดูหอมเจียวผักสมุนไพรหั่น
ฝอยแบบนี้อร่อยจริง ใช่ มันดีต่อสุขภาพ
และอีกหนึ่งเมนูนะคะไก่กอแร้อันนี้ก็ได้รสชาติถึงเครื่องแกงใต้เลยจริง
เอาไปดูเมนูที่สามเมนูเคบับสลัดทูน่าไส้แน่น
เอามาให้ยั่วน้ำลายกันและสุดท้ายคือหมูปลาร้าจิ้มกับน้ำพริกปลาร้านะคะ
ครบถ้วนทุกภาคนะใช่แล้วแซ่บเลยนะจ๊ะ
บอกว่ามีเมนูอีกเยอะเลยค่ะและราคาเริ่มต้นแบบเป็นกันเองมากสี่สิบบาทเท่านั้น
เออแต่ถ้าใครกินอิ่มแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะ
อยากจะถ่ายภาพกับสวนพืชผักแบบนี้หรือทุ่งทานตะวัน
ทุ่งคอสมอสทุ่งดอกดาวเรืองก็มีด้วยนะโอ้ครบถ้วนจริง
เห็นเลยว่าบรรยากาศที่นี่นะสดชื่นสบายตาสบายใจ

ใครอยากไปก็ปากบุตรไว้เลยนะคะ
ที่ร้านกาแฟโรงเตาปานาเละ
ตำบลสุขฤทัยอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีจ้า
แหมไปที่เดียวนี่เหมือนเที่ยวได้ครบ